ตามความ ที่คนร้ายเนี่ยไปยิงพ่อค้าขายน้ำเต้าหู้ที่เพชรบุรี
นะครับล่าสุดนะครับตำรวจออกหมายจับผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ
คาดว่าน่าจะมาจากเรื่องชู้สาวครับ ฮะ เหตุการณ์นี้นะครับ เนี่ยค่ะ
เกิดขึ้นที่หน้าร้านขายปุ๋ยมาโนธการเกษตรริมถนนสายนี่แหละฮะ
มือปืนลงมาแล้ว ค่ะ ครับ เป็นถนนสายชลประทานแก่งกระจานหมู่สิบ
ตะบนท่าแรงนะครับอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรชบุรีนะครับ
ภาพวงจรปิดจะเห็นคนร้ายขับรถเก๋งสีชมพูไม่ทราบยี่ห้อปาดหน้า
เมื่อกี้ปาดไปแล้วรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีดำ
ทะเบียนกไก่ททหารสองห้าหกเก้ากาญจนบุรี
จากนั้นก็เดินลงไปใช้ปืนยิงใส่นาย
จันระธีสุวรรณพันธ์อายุห้าสิบปีเป็นชาวราชบุรีครับ
เป็นพ่อค้าขายน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกตามตลาดนัด

ถูกยิงเข้าที่อกด้านขวาสองนัดเสียชีวิตครับ
ที่เบาะคนขับนะฮะเบาะข้างคนขับ
แล้วก็คนร้ายพยายามจะยิงซ้ำ
แต่ปืนเนี่ยมันขัดลำกล้องครับคุณผู้ชมครับ
จากนั้นนางนัทธนิษฐ์เพชรน้อยอายุห้าสิบปีภรรยาของผู้เสียชีวิต
จึงขับรถหลบหนีไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
บริเวณหน้าร้านมาโนธการเกษตรห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณร้อยเมตร
คือผู้ชายนั่งนะครับเมียเนี่ยขับ
แล้วคนร้ายลงมายิงผู้ชายนะฮะที่นั่งข้างคนขับ
ตำรวจสอบสวนนางนัทธนิษฐ์ภรรยาของผู้เสียชีวิตเศร้า
ขณะที่ภรรยาขับรถไปต่อภาษีรถยนต์
โดยมีนายจันระธีสามีนั่งไปด้วยเนี่ย
พอมาถึงที่เกิดเหตุนะครับมีรถเก๋งขับมาปาดหน้า
เห็นแล้วว่าคนขับคือนายประเสริฐรอดดารา
หรือว่าต้นเขากระปุกอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นชาวจังหวัดเพชรชบุรีนะครับ
ลงจากรถนะฮะคุณผู้ชมดูภาพจำลองไปรถ
เดินตรงมาหาฝั่งที่นั่งข้างคนขับ
นะครับคือ เห็นเป็นคนรู้จักกันนะฮะ
เนื่องจากภรรยาของนายประเสริฐก็ขายของอยู่ตลาดนัดเดียวกัน

ชักปืนยิงสามีจนเสียชีวิตเลย
ส่วนสาเหตุเนี่ยมาจากเรื่องชู้สาว
เพราะผู้ตายมีแผงค้าอยู่ใกล้กับภรรยาของนายประเสริฐ
ซึ่งที่ผ่านมานายประเสริฐมักจะหึงหวง
และยังขู่ภรรยาว่าถ้าปันใจให้คนอื่นเดี๋ยวจะฆ่าตายให้หมดเลย
เคยขู่ใช่ไหมคะ ใช่นะฮะ
ล่าสุดครับช่วงเย็นเมื่อวานนี้ตำรวจสพท่ายางครับ
รวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลจังหวัดเพชรชบุรี
ออกหมายจับนายประเสริฐในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
มีและพาปืนเครื่องกระสุนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

ซึ่งขณะนี้นายประเสริฐนะครับหนีมากรุงเทพแล้วเข้ามากรุงเทพแล้ว
นี่แหละฮะ เดี๋ยวตำรวจจะอยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีให้ได้ครับ ครับ